เบบี้โลชั่นดีนี่ออร์แกนิกปราศจากสารเคมีอันตรายดีนี่พิสูจน์แล้วว่าดี สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่

กลับมาเจอกันวันอังคารอย่างนี้นะฮะ
แน่นอนก็หลายคนพรุ่งนี้คงเธอกลับบ้านต่าง
จังหวัดเมื่อไหร่แองจี้ กลับหรือเปล่าไม่กลับแล้ว

อย่างที่เรารู้ว่าวันนี้เป็นวันแรกนะครับที่จะมีการควบคุมสถานบันเทิง
คำว่าสถานบันเทิงนี้ก็คืออาบอบนวด
เพราะฉะนั้นผับบาร์ก็ต้องเปลี่ยนเป็นร้านอาหาร

คือนั่งทานอย่างเดียวห้ามมีดนตรีเล่น

ไปจนถึงวันที่สี่มกราคม

ห้ามมีการแสดงดนตรีแล้วก็แสดงอื่น
คุณคิดว่ายังไงอะห้ามนะฮะ

คือคือไม่ห้ามใช่ไหมไม่ห้ามก็คือมีได้

นั่งฟังเพลงอย่างนี้เหรอคะ ห้ามมีการบริการปฏิบัติลูกค้า ปฏิบัติลูกค้าก็น่าจะ
ก็คือไม่มีการเสิร์ฟ อาจจะเป็นพวกค็อกเทลเลา ที่มันมีเด็กนั่งดิ้งโน่นนี่นี่นั่นไม่ได้
มีบริการร้องเพลงกับลูกค้า ก็คืออันที่พี่พูดไหม ต่างๆพวกนี้ ถูกต้อง นะครับผมที่
มีคนบริการนั่นแหละ เมื่อกี้นี้คุณจอมขวัญก็ได้สัมภาษณ์ไปแล้วว่าเฮ้ย
กดอะไรก็แล้วแต่ซึ่งวันนี้เราจะเริ่มกันเป็นวันแรกยี่สิบเก้าธันวาคม
จะจนถึงสี่มกราคมในช่วงเทศกาล
เพราะฉะนั้นคำถามที่ว่าไอ้ผับบาร์ได้ไหมเขาบอก

ถามว่าครั้งที่แล้วที่เราล็อกดาวน์กันเนี่ยเราห้ามขายเบียร์ขายเหล้า หมดเลย

วันนี้คือคุณขายอาหารแล้วก็ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้
แต่คุณจะต้องปิดในเวลาเที่ยงคืน
เท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรากลับไปดูสถานการณ์โควิด
ซึ่งก็เป็นเรื่องหนึ่งที่แบบว่าคนยังติดตามกันอยู่เยอะพอสมควร
เกี่ยวกับรายงานสถานการณ์ในโควิดพบว่าผู้ติดเชื้อ
ก็คือตอนแรกก็คือแม่ก็โทรมาถามเพราะวันนี้ลำปางเพิ่ง
เป็นผู้ติดเชื้อจากระยอง ก็จากระยองมาทั้งนั้นเลย
แล้วก็เข้าไปที่ลำปางใช่ก็คือวันนี้ทางผู้ว่าหมูป่าก็เพิ่งแถลงไป
ก็มีมาตรการออกมาคืออย่างเช่นที่เป็นพวกเป็นอ่า
เขาดงเขาดาวอะไรต่างแต่ก็ตอนนี้ก็คือยกเลิกหมดแล้ว

ขนาดไม่ให้ใครเข้าประเทศเขาแล้วนะ
กรุงเทพมหานครวันนี้เราเจอกันอีกสิบสี่ราย
เพราะฉะนั้นกรุงเทพมหานครเนี่ยตอนนี้มีทะลุร้อย
ก็เป็นหนึ่งร้อยแปดลายนะครับก็

กรุงเทพมหานครเนี่ยพบพนักงานร้านติดเชื้อโควิด
เก้า อาจจะมีการแพร่ระบาดของกลุ่มก้อน
นะครับกรุงเทพเนี่ยก็มีการเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะเหมือนเหลือเกิน
ระยองวันนี้วันเดียวเนี่ยเพิ่มห้าสิบหกราย
วันนี้นายกถึงขนาดจะต้องบินไปที่ระยองเลย
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยณวันนี้เราขอไล่เรียงกันอย่างนี้ก่อนดีกว่า
ว่าระยองระยองเนี่ยนะครับตัวเลขที่เพิ่มขึ้น
ทำให้ต้องยกระดับมาตรการในควบคุมอำเภอบ้านฉาง
อำเภอนิคมพัฒนาอำเภอบ้านค่ายอำเภอแกรง
เป็นพื้นที่ควบคุมครับตัวเลขที่เพิ่มขึ้นเนี่ย
ทำให้ต้องมีการยกระดับในมาตรการควบคุมโรคนะครับ
แล้วก็จากสถานการณ์นี้ก็มีคำสั่งปิดโรงเรียนทั้งจังหวัดนะฮะ

สถานบริการสถานบันเทิงศูนย์เด็กเล่น
อาบอบนวดร้านอินเตอร์เน็ตคลินิกอุทยานห้างสรรพสินค้า
ร้านอาหารกลับไปแบบว่า

รวมถึงห้ามเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าว

อันนี้ที่ระยองเพราะว่าตัวเลขที่ระยองมีหลายคนจับตามองตัวเลขที่ระยองพอสมควร นะครับอือฮึ
เพราะฉะนั้นวันนี้หลายคนก็บอกว่ามันเกิดจากอะไร
ทั้งหมดญี่ปุ่นตอนนี้ถือว่าโอ้โห หนักหนักจริงนะครับหนักเลย
แปลกปีนี้ถ้าสมมุติเดี๋ยวเดี๋ยวเราคงได้ไล่เรียงกันในไทยรัฐนิวโชว์ ครับ
ปกติตอนนี้หมอชิดจะต้องคนเงียบคนคนแน่นแล้วนะ

ปีนี้เป็นแบบประวัติศาสตร์ชาติไทยนะเม
ประเทศไทยจะต้องจดจำเอาไว้หมอชิดเงียบ
ก็มีคนคืนตัวเครื่องบินเยอะด้วย
ตัวรถทัวร์เองก็เยอะเหมือนกันด้วย

ทุกสายการบิน ให้เลื่อนได้น่ารักมากนี่ของรถเมย
ไปใช้ในเดือนต่อไปอย่างนี้หมายถึงเลื่อนไปเลยอย่างสมมุติอะ
ถ้าเป็นการบินไทยไทยสมายอย่างนี้ค่ะ
รถเมย์จะไปกะบี่ตั้งแต่เมื่อวานวันจันทร์
ทีนี้เราก็ไม่ได้เดินทางเพราะช่วงนี้โควิดเนาะ

บางสายการบินก็คือเวฟค่าธรรมเนียมครั้งแรก

แต่ทุกสายการบินส่วนใหญ่ก็คือเฉลี่ยให้เลื่อนได้
วันนี้ทุกสายการบินพร้อมใจกันแบบโอเคคุณสามารถเลื่อนได้

โอเคมีการแพลนล่วงหน้าอย่างนี้ ไม่ได้

สถานการณ์อาจจะมีการล็อกดาวน์หรืออะไรเกิดขึ้น
เพราะนายกเขาก็ไม่ได้รับปากนะว่าจะไม่ล็อกดาวน์อืม
คุณไปดูสัมภาษณ์นายกดีนายกเขาไม่ได้รับปากนะว่าจะไม่ล็อกดาวน์
เขาอาจบอกว่าจะเพิ่มมาตรการแต่เราไม่รู้ว่า
คำว่าเพิ่มมาตรการของนายกคืออะไร ถูกต้องไหมครับ ถูก ครับ
โดยวันนี้ถ้าเอาจริงแล้วเนี่ยสี่สิบห้าจังหวัด
จังหวัดสมุทรสาครเนี่ยเราหยุดนับกันนานแล้ว
คุณดูแล้วกันนะครับว่าวันนี้มันก็เพิ่มมาหลายจังหวัดพอสมควร
เพราะฉะนั้นวันนี้ประเทศไทยของเรามีสี่สิบห้าจังหวัดแล้วนะครับ
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินเนี่ยโคศกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด
ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเนี่ยรายงานว่าสถานการณ์ในประเทศไทยพบผู้ติดเชื้อเนี่ย
วันนี้เป็นหลักร้อยอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าคนครับ
ยอดรวมผู้ป่วยวันนี้ของเราทะลุ หกพัน ไปแล้ว หกพันสี่ร้อยสี่สิบ คน
แต่คุณอย่าไปตกใจเพราะว่ายอดหมอไทยเก่งบุคลากรทางการแพทย์เต็มที่จริง
เรารักษาหายไปแล้วสี่พันกว่าคนเพราะฉะนั้นเราหายมากกว่าครึ่งหนึ่ง
เพราะฉะนั้นคนที่ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยเหลือเพียง สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คน
มีคนเสียชีวิตหนึ่งคนเพราะฉะนั้นยอดรวมของผู้เสียชีวิตวันนี้หกสิบเอ็ดคน
แต่คุณไปดูตรงนี้อาจจะเป็นที่น่าเป็นห่วงพอสมควร
ไอ้การแพร่ระบาดภายในประเทศ
การแพร่ระบาดภายในประเทศของประเทศไทยของเรา
ร้อยสามสิบสี่คน หลักร้อยนะฮะ แรงงานต่างด้าว ใช่วันนี้ หลักร้อยขึ้นมาแล้วนะ
เราเหลือแค่สิบเอ็ดคนเท่านั้นเอง ใช่อันนี้เขาควบคุมอยู่ตรงส่วนนั้นก็ลดลง
กลายเป็นว่าตอนนี้กระจายมาจากระยองเยอะอย่างจันทบุรีเองก็วันนี้มีเพิ่มมาอีก
รายแรกนะตอนแรกยังไม่มีวันนี้มีเพิ่มก็คือส่วนใหญ่ก็ตะเวนเล่นพนันในสามจังหวัด
นั่นแหละ มันก็เลยวนวนวนกันอยู่ ใกล้เคียงกันจังหวัดใกล้เคียง
ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็กระจายมาจากทางระยองค่อนข้างเยอะนิดนึง ครับ
ท่านผู้ชมฮะในที่สุดแล้ววันนี้สิ่งหนึ่งที่เราถ้าสมมุติใครติดตามการแถลงข่าวของสบค
นายแพทย์ทวีสินเขาพูดอย่างนี้อันนี้เป็นประเด็นที่บอกเฮ้ย คนไทยจะต้องร่วมมือกัน
เขาขอประเมินอย่างนี้สถานการณ์อีกเจ็ดวัน
ถ้าอีกเจ็ดวันเนี่ยยังมียอดพุ่งอยู่เนี่ย
เขาก็จะต้องใช้มาตรการที่เข้มงวดมากขึ้น ครับ
เพราะอะไร อยากขอให้พี่น้องประชาชนเนี่ย
ร่วมมือกันปฏิบัติตามมาตรการถ้าทุกคนร่วมมือกันจะไม่มีการเปลี่ยนแปลง
ทวีสินพูดว่ารู้ไหมฮะ เราอาจจะเห็นหลักหมื่นนะฮะ ค่ะ อืม อืม เขาบอกว่า วันนี้ถ้าสมมติคุณติดตามการแถลงข่าวของนายแพทย์
เรามีเสียงให้ฟังสักนิดนึงไหมนะฮะ
อยากจะให้ฟังว่าวันนี้ที่นายแพทย์ทวีสินเนี่ย

ใช้ว่าเราไม่ควบคุมอะไรเลยเนี่ย
เราอาจจะเห็นยอดตัวเลขที่ค่อนข้างจะน่าตกใจพอสมควร
จริงส่วนใหญ่ท่านก็จะบอกว่า

แต่ก็ไม่เดินทางย้ายแบบจังหวัดไปก็จะดี จะดี

คือเขาบอกหากไม่ทำอะไรเลยเนี่ย
วันนี้นายแพทย์ทวีสินพูดแล้วเป็นประเด็นที่แบบว่า

เขาบอกเลยว่าหากไม่ทำอะไรอาจติดโควิดสูง

เขาบอกเลยฮะว่าถ้าสมมุติเราไม่ทำอะไรกันเลย

จะพุ่งไปสูงขึ้น จากวันนี้ ถูก

ถ้าขยับไปช่วงหลังจากนี้ต่อไป

ล็อกดาวน์เนี่ยตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ย
อาจจะเหลือแค่วันละ หนึ่งพัน กว่าคน
นี่มีกราฟขึ้นมาให้อยู่ กรณีไม่มีมาตรการผู้ป่วยอาจจะถึงวันละ หนึ่งหมื่น รายเป็นไปได้ เขาก็มีให้ดูเลยว่า ซึ่งวันนี้เขาทำกราฟให้ดูอย่างนี้กล่าวถึงว่าเออการระบาดของรอบใหม่เนี่ยวันนี้เอากราฟมาทำความเข้าใจ
ทีมทำงานด้านระบาดวิทยาของกรมควบคุมโรค
เสนอฉากทัศน์นะฮะฉากทัศน์เนี่ยขึ้นมาสามรูปแบบ

จนถึงวันที่สิบสี่มกราโดยประมาณ
เราไปพูดถึงสิบสี่มกราคมโดยประมาณเนี่ย
คนไข้อาจจะมีโอกาสเพิ่มนะฮะ
เท่ากับ หนึ่งหมื่นแปดพัน คนต่อวัน

เรียกว่ากลางกลางกลางจริง
ก็เราจะอาจจะเจออาจจะเจอนะฮะ
ผู้ป่วยวันละสี่พันกว่าคนแองจี้

แต่ถ้าเราทำมาตรการเข้มข้น

ถ้าเราทำมาตรการเข้มข้น
จะน้อยกว่าเราก็จะเห็นหลักร้อย

เอาล่ะถ้าเรายังชิวนะฮะ
ชิวไม่มีการแบบว่าควบคุมได้แบบว่า อ่าฮะ

ปล่อยป่าละเลย เราอาจจะเจอ หนึ่งหมื่นแปดพัน คนต่อวัน

ใช่ น่ากลัวอยู่ ถูกต้องไหม
แต่ถ้าสมมุติเราชิว

เราจะเจอสักสี่พันคนต่อวัน

น้อยกว่า หนึ่งพัน คนต่อวัน

ตอนนี้ก็น่ากลัวเนอะอย่างพวกบ่อนทั้งหลายเนี่ย
น่ากลัวบ่อนเราก็ทำให้เห็นว่าบ่อนเยอะพอสมควร
วันนี้ก็มีพนันในซอยแจ้งวัฒนาสิบสี่กรุงเทพนะคะ
ซึ่งพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรัฐมนตรีก็
กล่าวว่าเป็นเรื่องของตำรวจท้องที่ที่ต้องดำเนินการอันนี้เพราะว่ามันผิด
ทำนองนี้ตนจะไปรู้ได้ยังไง ท่านประวิตร ท่านประวิตรว่าอย่างนั้น ว่าไม่เคยมีบ่อนแต่ปรากฏวันนี้เราจะเห็นบ่อนตั้งแต่บ่อนบ่อน บ่อนแบบก็คือผิดกฎหมายแล้วแหละบ่อนเปิดจะลอยจะไม่จะไม่ลอยไงเขาไม่กลัวกันหรอกคุณแม่เพราะตอนนี้มันระบาด ใช่ไงนี่เขา
ยังเข้าไปบ่อนกันยังมีคนเล่นอยู่ในบ่อน ที่ระยองที่ระบาดระบาดกันอะ ระบาดเพราะอะไรที่บอกว่าเป็นทีมของสุชาติตาเจริญอะไรก็แล้วแต่ คือพ่อฉันไม่ได้รู้ ก็คือเอาไม่พูดในฐานะลูก ใช่
ก็คือเช็คประวัติสมมติอะพี่เชาๆจะเข้ามาเป็นทีมงานเงี้ย ก็ต้องเช็คประวัติทั้งหมดแต่ไม่มีประวัติอาชญากรรมไม่มีประวัติด่างพร้อย สรุปแล้ววันนี้ความอ่า อืมอ่า
มาแตกเพราะอะไรติดโควิด แล้วเป็นลูกเจ้าของบ่อน นั่นแหละก็เลยทำให้รู้ว่าเฮ้ย ก็เลย อืม
บ่อนมันเปิดทั่วไปหมดเลยใช่แล้วก็แบบว่าวันนี้คือ
ต้องไปดูว่าบ่อนไหนเป็นบ่อนไหนบ้างทำให้เรารู้
อย่างคนติดโควิดที่ระยองวันนี้เดินเสร็จจากบ่อนนี้
ก็เดินทางไปอีกบ่อนหนึ่ง ใช่คือเขาก็เดินสายเล่นกันอย่างคนที่จันทบุรี
แล้วโอ้โหบ่อนนี้ช่วงลุ้นนี่น้ำลายต้องมา ถูกขนาด ถูกต้องมด เสียงดังขึ้นไหม

ถูกอย่างน้อยๆมีกันว่าป๊อกค่ะ นะฮะมันมีเสียงเสียงดัง อะไรนะ โอ้โหโลกสวยแก อะไรอย่างเงี้ย ไม่เล่นไม่เป็นอะ เล่นไม่เป็น จะตบปาก เอาจริงๆอะไรป๊อกป๊อกคืออะไรคุณแม่ โอ้ย หมูไม่ให้ ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อก
ท่านผู้ชม ขออันนี้ก่อนดีกว่าว่าวันนี้นะครับคุณวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีแปดหนาวเก้าสบาย
นะครับรัฐบาลส่วนกลางเนี่ยจะไม่ประกาศใช้มาตรการ
ห้ามประชาชนเดินทางเข้าออกนอกพื้นที่
คือก่อนหน้านี้ตอนที่เราเจอโควิดกันใหม่
ถูกต้องไหมครับในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่า
ต้อนรับปีใหม่คุณสามารถเดินทางได้อยู่
นานาประเทศทั่วโลกนะ พม่าเนี่ย ยอดวันหนึ่งเป็นหมื่นนะ ทุกวันนี้ยอดวันหนึ่งไม่เป็นหมื่นเป็นพันนะ แต่เขายังไม่สามารถล็อกดาวน์
แต่คราวนี้มันเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของเราเองอันนี้คือเหมือนไปโทษรัฐบาลก็ไม่ได้
แต่หลายคนก็มองว่าเราอยู่กันมาปีนึงแล้วก็ต้องแบบ ต้องอยู่ ต้องอยู่ให้ได้

ความหวังเดียวจริงก็คือวัคซีน
ซึ่งวันนี้ฉันเคยคุยกับทางเราอย่าไปพูดถึงวัคซีนจากเมืองนอกเมืองนา
วัคซีนจากเมืองนอกเมืองนารัฐบาลก็ทำเรื่อง ซื้อมาบ้างแล้วล่ะเรารอ
ของจุฬาน้องจุฬาที่เขาขอคนละห้าร้อยบาทจำได้ไหม

แต่ฉันคิดว่าน่าจะเต็มไปแล้วตอนนั้นก็ขอคนละห้าร้อยบาทหนึ่งล้านคน

ล้านคนเนี่ยก็คือคนที่จ่ายห้าร้อยบาท
เวลาวัคซีนที่จุฬาทำเสร็จเราได้ฉีดก่อนนะ

เขาบอกตอนนี้เริ่มจากลิงเสร็จแล้วหนูเสร็จแล้ว
สเตจต่อไปของของไทยคนไทยเนี่ย

ต้องอีกประมาณ สามเดือนหกเดือนมนุษย์

สเตจถ้าสมมุติเอาแบบว่าธรรมดาเลยเคยไปถามผู้มีความรู้
เขาก็บอกว่าสเตจหนึ่งอย่างน้อยพี่มดดำ

แต่อันนี้เรายังไม่รู้ว่าถ้ามุติ
Stage ที่หนึ่งปุ๊บแล้วมันมีเอฟเฟกต์กับมนุษย์อีก

แต่ถ้าสมมุติเราโชคดี
ความคิดค้นของเราของเด็กจุฬาของอะไรไปได้กัน

เพราะฉะนั้นกว่าที่เราจะได้ฉีดกันจริง
คนไทยพร้อมจะได้ฉีดหนึ่งล้านคนแรกเนี่ย

ที่เรานำเข้ามา แปดพัน ล้านบาท

เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับวันนี้ขอประกาศว่า
เราก็สามารถเดินทางกลับภูมิลำเนาบ้านของเราได้
ใครมีวางแผนท่องเที่ยวตามจังหวัดต่างก็ทำได้

อย่างถ้าสมมุติคุณไปสมุทรสาครไประยอง
อันนี้ก็ต้องคิดเอาเองนึกออกป่ะ

แล้วคนที่ไปพื้นที่เสี่ยงทั้งหลายระยองเออสมุทรสาครคุณกลับมาวันนี้

วันคุณต้องทำเองเพื่อรับผิดชอบต่อสังคม
ตอนนี้เห็นได้ชัดเลยเพราะว่าตอนนี้คุณหมอพยาบาล
รวมถึงคุณแม่เองที่เป็นอสมเนี่ยทำงานเยอะหนัก

ต้องให้การให้แบบผู้ใหญ่บ้านต้องบอกกำนันบอกผู้ใหญ่บ้าน
แล้วก็ให้เจ้าที่อสมไปตรวจวัดไข้ทุกวัน
ก็คือมีการแจ้งลำดับเป็นเป็นขั้นเป็น

แต่ในขณะเดียวกันวันนี้นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
บอกว่าสำหรับประชาชนที่จะเดินทางกลับบ้าน
ภูมิลำเนาเนี่ยขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ
มีสติไม่ประมาทกับการใช้ชีวิต
ไม่ประมาทกับคนรอบข้างแล้วก็ไม่ประมาทกับครอบครัว
เอาจริงนะบางทีเรารักพ่อรักแม่เราไหม

เราเลือกไม่ไปดีกว่าเราอืม
ไม่รู้ว่าถ้าสมมุติคุณอยู่ในพื้นที่เสี่ยง
คุณอย่าลืมนะขอจำไว้อย่างนะแองจี้
แรงงานอะที่เขาติดกันอะเขายังยกปลาได้เป็นสิบสิบกิโล

ใช่เขายังยกปลาเขายังแบบว่ายกกุ้งยกปลา
ถูกต้องป่ะจะไปตรวจหมดก็ไม่ได้ ใช่ไหมเราเริ่มด้วยกันว่าเจ็บคอหรือยัง ใช่ อืม
จมูกได้กลิ่นไหม ใช่มันขึ้นขึ้นลงลงมากี่วันแล้ว ลิ้นรับรสไหม
ไม่รู้นะหรือเงินไม่มีให้ส่งก็โทรศัพท์ไลน์คุยกันไหม ดีกว่าเราไม่รู้ ถูกต้อง
เขาว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเอาเชื้อโรคกลับไปบ้านเราหรือเปล่า
ท่านผู้ชมฮะนายกเขาบอกว่าปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุขอย่างจริงจัง
หน้ากากเว้นระยะห่างล้างมือสิ่งเหล่านี้น่าจะเป็นพฤติกรรมที่ทุกคนจะต้องสร้างวินัยให้กับตัวเอง
ส่วนการล็อกดาวน์ประเทศหลังปีใหม่จะเกิดขึ้นหรือไม่นั้นนายกก็ถามอย่างนี้ว่า
นายกตอนนี้ให้คนไปแบบว่าท่องเที่ยวกลับบ้านกลับช่องกันเนี่ย ล็อกดาวน์ล่ะจะยังไง
หลังปีใหม่นายกจะล็อกดาวน์ไหมนายกบอกว่าขึ้นอยู่กับการปฏิบัติตัวของทุกคน
ชี้แจงไปแล้วตนคิดว่ามันจะไปไม่ถึงจุดนั้นแต่คาดหวังว่าทุกคนจะมีร่วมกัน
นะฮะเพราะฉะนั้นก็อย่างอย่างที่บอกก็ต้องดูแลตัวเองแล้วก็นึกถึงความรับผิดชอบส่วนรวมด้วย
ใช่ถูกต้องอีกเรื่องหนึ่งเราเล่ากันแบบสั้นนะคะ
ใครที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกันบ้างเอ่ย
นายภูมิศักดิ์อรัญญาเกษมสุขนะคะอธิบดีกรมบัญชีกลางก็เปิดเผยบอกว่า
วันที่หนึ่งมกราคมนี้กระทรวงการคังพร้อมจะโอนเงินนะคะ
โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่สองจำนวนสิบสี่ล้านคนค่ะ
เพื่อเป็นค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นจำนวนห้าร้อยบาท
เป็นระยะเวลาสามเดือนตั้งแต่เดือนมกราคมถึงมีนาคม
โดยการขยายวงเงินเพิ่มในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ถือเป็นของขวัญปีใหม่ที่ทางรัฐบาลเนี่ย
เขาจะมอบให้กับประชาชนที่มีรายได้น้อยเพื่อช่วยเหลือค่าใช้จ่ายในการซื้อสินค้าต่างนะคะ
แล้วก็ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ ซึ่งการใช้จ่ายดังกล่าวสามารถนำไปใช้ได้ที่ร้านธงฟ้าประชารัฐ ครับ
ที่รับชำระค่าสินค้าผ่านเครื่องรับชำระอิเล็กทรอนิกส์
หรือว่าร้านค้าที่รับชำระเงินผ่านแอปถุงเงินประชารัฐนั่นเองนะคะ
หมายเลข ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ ในวันเวลาราชการนั่นเองค่ะ ครับ
วันนี้วันที่ยี่สิบเก้า พรุ่งนี้วันความหวังแห่งชาติปีนี้ รอบนี้ใช่ครับ ลอตเตอรี่ออก
รอบนี้มาเร็วนิดนึงเป็นวันที่สามสิบ ดังนั้น ถูกต้อง
แต่งวดนี้แปลกมาก ทำไม อะ อันนี้ ถูกหวยจะออกแล้วเหรอ
รุ่งนี้อะ เพราะรอบนี้ออก วันที่สาม อ๋อเหรอ เดือนสามสิบ
ถูกต้อง แล้วก็เดือนหน้าเป็นที่สิบเจ็ดมกราคม

เพราะอะไรรู้ไหมมันเพิ่มการผลิตไง
แล้วคราวนี้มันไม่มีหวยชุดชุดใหญ่ไม่มี
จริงเขาก็จะบอกว่าตอนนี้ใครจะไปขายหวยคุณคิดดีนะฮะ
เดี๋ยวว่ากันข่าวแปลกทั่วไทยช่วงหน้าค่ะ
ครับผม ไปกันที่จังหวัดอ่างทองกันสักนิดนึงอะนะคะ
เรื่องแปลกทั่วไทยก็คือฮือฮาเหมือนเดิมเลย
จอมปลวกรูปร่างคล้ายลือสีขึ้นทะลุกลางสาราพักร้อน

วัดแปดแก้วจังหวัดอ่างทองค่ะ
ผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปพิสูจน์กันสักนิดนึงนะคะ
หลังจากมีชาวบ้านเนี่ยเห็นร่างลักษณะคล้ายกับหญิงสาวนะคะ
ใส่ชุดไทยแล้วไปนั่งอยู่บนสาราใกล้จอมปลวกที่ขึ้นทะลุกลางสาราพักร้อนด้านหน้าวัดกันเลยนี่
แค่ไม่แค่ไม่มีแบบว่าตอนคืนก็นึกว่าเป็นหญิงสาวแล้วนะเนี่ย
จริงนะอย่าไปคิดเยอะอีกแป๊บนึงสาราหมด
เพราะว่า เป็นไม้ ปวก โถ นึกว่าถามได้
นึกว่าคนจะมาสร้างสารอะไรให้เป็นจริงจังครับผม
กินหมด แม่

เขาก็ต้องเดินทางไปดูสักนิดหนึ่งที่บริเวณทางเข้าวัด
มีต้นโพเก้าเรียงรายอยู่เป็นแถวยาวก็พบกับสาราพักร้อนสร้างด้วยไม้ยกพื้นสูง
ด้านในกลางสาราก็มีจอมปลวกขนาดใหญ่สูงกว่าสองเมตรนอกจากนี้ยังพบว่าบริเวณด้านบน
จอมปลวกเนี่ยมีรอยแป้งแล้วก็มีพวงมาลัยโดยรอบจอมปลวกกันเลยทีเดียวนะคะ
ด้านนางอุบลอายุหกสิบสามปีก็เปิดเผย

เคยเห็นหญิงสาวแต่งชุดไทยมานั่ง

พวงมาเริงพวงมาลัยเลยเต็มอยู่บนนั้นน่ะ ครับผม

นางอุบลเปิดเผยว่ามีคนเดียว
บนอายุหกสิบสามปีก็มีต้นโพเก้า จอมปลวกสูงประมาณสองเมตร

เพราะว่าบางทีเนอะเรื่องแบบนี้ก็มีกันทุกเดือน
ความสนุกจะได้ดูอะไรแปลก

บางโชคบางคนดูไปเอ๊ะอะอยากจะแบบหยิบลอตเตอรี่ก็ยังได้
ครั้งที่แล้วที่มีจังหวัดหนึ่งที่เป็นแบบจอมปลวกคล้ายกับเสือ

แล้วก็ถูกกันสามสี่งวดติดเลยมด
ประมาณเนี้ยต้องหาเบอร์โทรไว้คุณแม่ด้วยเพราะคุณแม่ชอบโทร อยากขึ้นเบอร์โทรศัพท์มานะว่าเนี่ยนะคะนางอุบลอายุเนี่ย พี่ชาว
นั่งดูล่าสุดมดดำโทรหาพระเลย
ไปทำบุญกับนางเขาบอกว่าเนี่ยเมนเมนพังเนี่ยให้
ไม่หมดไง ก็สารแหน่ก็อย่าถามอะไรที่มันแปลกๆสิบ้าสคริปต์หล่อนทำมาให้ แค่เนี้ย ไม่ใช่สคริปต์ทำให้แค่เนี้ย แล้วไม่ แล้วไม่แอบโทรด้วยนะโทรกลางรายการเลย

ต่อไปเนี่ยนะ

โทรได้นะคะช่วงหกโมงถึงหนึ่งทุ่ม
เจ้าอาวาสไม่รับกิจนิมนต์แล้วรอรับโทรศัพท์คุณมดดำ

เราไปกันที่ศูนย์วิทยุกู้ภัยสว่างประทีปศรีราชาจังหวัดชนบุรี
มิติข่าวการนำเสนอข่าวใส่ไข่
ต่อไปนี้ถ้าสมมุติไม่มีเบอร์โทรศัพท์ของผู้ติดต่อ

ต่อไปนี้มันอยากจะรู้นะที่จะต้องให้เตรียมอย่างนั้นเลย

หล่อนเตรียมไว้ศูนย์วิทยุกู้ภัยสว่างประทีปศรีราชาจังหวัดชนบุรีเบอร์อะไร
แจ้งว่ามีหญิงสาวเนี่ยปวดท้องครับนี่
ก็จึงรีบจัดรถพยาบาลนำกำลังเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือ
โดยระหว่างที่นำสาวท้องแก่ใกล้คลอดไปส่งที่โรงพยาบาล
สมเด็จพระบรมราชเทวีศรีราชาปรากฏว่า
หญิงสาวได้เกิดคลอดลูกออกมาแล้วฮะได้ลูกชาย ได้ลูกชาย
เจ้าหน้าที่จึงต้องหยุดรถครับแล้วก็ประสานทีมแพทย์โรงพยาบาลพญาไทยเนี่ย
มารับที่จุดข้ามทางรถไฟอุ้ยอันนี้เหมือนเลขจะดีนะแองจี้
จุดข้ามทางรถไฟเมื่อมาถึงพบรถตู้พยาบาลสู่
ของกู้ภัยสว่างประทีปศรีรชาหมายเลขนะฮะ
เบอร์เลขสวยเว้ย ทะเบียนรถเหรอ
จอดอยู่ครับซึ่งเจ้าหน้าที่กำลังให้การช่วยเหลือนะฮะ
แม่เขาเพิ่งยี่สิบแปดปีเอง เดี๋ยวนะถ้าเป็นลูกชายต้องบวกหนึ่งเหรอ?
ไม่รู้แองจี้ยังไงใช่ป่ะบวกหนึ่งหกแปดก็เป็นหกเก้า
เป็นไปได้แต่นางท้องเป็นท้องที่สามแล้วนะ
โดยก่อนเกิดเหตุเนี่ยได้ปวดท้องอย่างรุนแรงคล้ายจะคลอดลูกนั่นแหละ
ตนจึงไปโทรให้ญาติเนี่ยแจ้งกู้ภัยมาช่วยเหลือแต่ปรากฏว่าทาง
ก็ได้คลอดลูกออกมากระทันหันโดยเจ้าหน้าที่ก็ได้ให้ความช่วยเหลือ

น้องแข็งแรง มาทางด้านของพี่เช้าบ้างดีกว่านะครับ
ที่ไหนเนี่ยจังหวัดอ่างทองเอาอ่างทองเหมือนกัน
เดี๋ยวขอเบอร์เลยนะฮะตรงนี้เขาบอกเขาบอกว่าถูกแน่
เว็บ อ่าจอมปลวกก่อน ถูก ใช่แล้วก็ไปอันนี้
ใช่ครับผมนะฮะถูกแน่เลขเด็ดครับ
โผล่ฝาไม้หลังศาลเจ้าพ่อบ้านเท้านะครับผม
ความศักดิ์สิทธิ์มีคนแก้บนอยู่บ่อยนะครับ
วันนี้ครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บริเวณศาลเจ้าพ่อบ้านเท้านะครับ
โคนต้นทองอายุกว่าหนึ่งร้อยปีฮะ
ที่ตั้งอยู่ริมถนนโพทองลำสนทินะครับ
จังหวัดอ่างทองเนี่ยมีชาวบ้านมาบนบานสารกล่าว
แล้วก็ขอความช่วยเหลือเป็นจำนวนมากครับ
ซึ่งเมื่อสมใจปรัฐนาเนี่ยก็จะมาทำการแก้บนด้วย

สำหรับสารไม้ทรงสูงถูกยกพื้นสูงหนึ่งเมตร
ขนาดกว้าง หนึ่งจุดห้าศูนย์ เมตรครับ

ตั้งอยู่โคนต้นทองเก่าแก่นะครับ
โดยมีต้นโพเนี่ยขึ้นแทรกอยู่กับต้นทองครับ
ซึ่งครั้งนี้เนี่ยมีการเขียนตัวเลข

ไม่รู้เหมือนกันเมื่อสักครู่นี้เนี่ยคุณผู้ชมได้เห็นภาพแล้ว

ด้านหลังศาลเจ้าพ่อเท้าอย่างชัดเจนนะครับที่เขียนเลขไว้
แล้วก็มีการเขียนกำกับไว้ว่าถูกแน่
ทำให้นักเสี่ยงดวงไม่พลาดที่จะนำเลขไปเสี่ยงดวงฮะ
โถคุณมีคนไปเขียนแน่นอนอันนี้ด้านหลัง

ใช่เพราะว่าอันนี้มันเหมือนกับแบบ
โอเคสารมีอยู่แต่ด้านหลังจะถูกกันทุกงวด

ถูกต้องเจ็ดสี่สามเจ็ดห้าสามน่าสน
เจ็ดเก้าห้า ถูกแน่ๆเห็นไหมมีจุดจุดสามจุด

แต่ดูเลขตอนหลังถูกแน่อาจจะเป็นเลขเจ็ดก็ได้นะฮะ

แน่เพราะว่ามีเจ็ดอยู่สามดวง เป็นไม้ยมกครับพี่
แน่แน่ เนาะแต่นี่

งจี้เคยไปแองจี้ผลใหญ่เลย
อีบ้าอันนี้ก็บ้า

น่าใช้วันละเป็นขวดอะใช่ไหม

แล้วเห็นทุกร้านแอบขึ้นสิบยี่สิบนะแม่สิบยี่สิบบาทแอบขึ้นนะจากเมื่อก่อนแบบอะกล่องละร้อยสองกล่องร้อยอันนี้คือสองกล่องร้อยสิบ อ่าขยับนิด
หนึ่งอืมนะฮะเราไปกันที่
ธรรมของคุณนายสิริพรอันนี้มดยังไม่
เคยไปเคยเคยไปไปเยี่ยมพี่นางมารอบนึง
พี่เช้าเคยไปตอนนี้เขาสร้างพญานาคยังไม่เสร็จทางเข้า ก็อูสิริพรก็สร้างซะจนบอกโอ้โห ยิ่งใหญ่มาก
ตอนนี้ก็กลายเป็นมีนักท่องเที่ยวไปกราบไปไหว้กันพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมา
เพื่อขอโชคขอรับเป็นจำนวนมาก ฮะ สวยไหมเนาะ สวยเหมือนกันนะ
ทำสวยสวยมากนางทำเป็นบ่อใหญ่ใหญ่เลยแองจี้อยู่กลางน้ำ
เลยมีพระอยู่กลางน้ำด้วย เอออยากจะทำเหมือนกันอะเดี๋ยว
โควิดเดี๋ยวตามกระชาพาไปดูไปดูนางหน่อยไหม ดี เนาะ เออพี่ ไป ดี
ดูนางหน่อยเนาะนะฮะซึ่งคนที่ชอบ ดูนางหน่อยเนาะไม่ต้องดูหน่อยแม่ดูพี่นางไปเลยไม่ต้องดูหน่อย ดูนางหน่อยเนาะคือดูนางไปเลยนางสิริพรไม่ต้องดูนางหน่อย
ทำไมแว้งคุณแม่คะ ไม่ไปดูหน่อยจะพอรายการไหมเราแม่
บ้า ไปวัดแขกเรตติ้งไม่ดีเดี๋ยวไปพี่นางสิริพรดีกว่า
อย่างนี้คุณแม่บางที เออ คุณแม่ถูกไปไหมคุณต้องไปแบบนั้น ใช่ไหม แต่โควิดหรือเธอ
มันจะไม่มีอย่างอื่นแล้วนะ ไม่แต่ว่ามันมีพญานาคคนดูเยอะนะมด
ของพี่นายนี่คือศักดิ์สิทธิ์มากเพราะว่าวันดีคืนดีเนี่ย

เพราะตอนบวชพี่เช้าเคยไปเพราะว่าอยู่ตรงข้ามกับวัดที่พี่เช้าบวช

ตอนกลางวันเลยและที่ของเขาคือเป็นป่าช้าเก่าด้วย

แล้วก็เขาตอนนั้นขุดแบบบริเวณบ่อกว้างมาก

พี่ต้องตามไปดูแล้วแหละคชาพาพาไปดูนิด

เขาบอกว่าหลังจากที่ไหว้ขอพรพ่อปูแม่ย่า

บอกเลยว่าตอนนี้บริเวณวัดของคุณนายนางสิริพรเนี่ยนะฮะ

กว้านซื้อจนหมดเกลี้ยงเลย

คนก็ยังงงว่าเอ๊ะทำไมมันถูกกว้านซื้อไปหมดเลย

แต่พี่นางบอกไหมเขาไม่ได้บอกตรงเนาะ

แล้วก็บอกว่าช่วงวันที่แบบว่าหวยออกเนี่ย

คันมือเสร็จแล้วคืนนั้นถ้านอนปุ๊บฝันมาเลย

วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ครับ

หล่อนบอกตัวหล่อนเองก่อนแองจี้

บอกทุกคนเลยนะ บอกไอ้พวกโปรดิวเซอร์ครีเอทีฟแบบบอกตัวเองกันก่อนนึกออกป่ะ บอกเลยว่าทำมาหากินเถอะลิขิตฟ้าหรือสู้มานะตน เออนะทำมาหากินเถอะอะแต่ซื้อลอตเตอรี่บ้างปะปลายก็โอเคค่ะเนาะ ไม่แต่

แต่ละปีเราก็จะต้องมีจัด top five top three top อะไรกันว่ากันไป
นะคะใครบ้างมงลงดราม่าแห่งปี

มงลงฮะ ท็อป three คนดังที่ถูกยกให้แบบที่สุดของดราม่าแห่งปี สองพันยี่สิบ เนี่ย
ต้องยอมรับตลอด สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาดารานักแสดงเนี่ย
ไม่เคยได้พักกับเรื่องดราม่ากันเยอะพอสมควร
ถูกให้ยกเป็นเจ้าแม่แห่งวงการดราม่าที่สุดนะฮะ
เพราะว่าชื่อของพวกเธอเนี่ยถูกกล่าวขานในโลกโซเชียลตลอดเวลา
อย่างเช่นอันดับสามกี่ปีกี่ปีก็มีคนพูดถึงนางก็คือ
สงสารนางนางโดนทัวร์ลงตลอดโดนด่าตลอด

ก็คือต้องยอมรับว่านางโดนทัวร์ลงตลอดทั้งปีตั้งแต่ต้นปีเลย

ปรากฏว่านางถึงบอกว่าหลังนางไม่ไหว

กลายเป็นเจ้าของตำนานรับคำโทษเป็นเงินสดหลักล้านบาท
เรียกว่าสร้างบรรทัศน์บทลงโทษให้เกลียนคีย์บอร์ดนะครับ
ที่จะวิจารณ์หยาบคายในโลกโซเชียลเนี่ยได้อย่างแซ่บถึงส่วง
อันดับสองนะครับแต้วนัทธพร
เพราะว่าแต้วนี่ก็แบบว่าเหมือนความซวยของไอ้แต้วเนาะ
คือบทที่แต้วเล่นแต่ละอันก็คือนาคีนาเคอร์แบบบทเรียบร้อย
วันดีคืนนี้ไอ้แต้วแสดงความเป็นตัวตนปุ๊บ

ทัวร์ก็ไปลงแต้วอีกว่าทำไมเดี๋ยวนี้ไม่เรียบร้อย
ตัวจริงนางก็ไม่เคยแอปอยู่แล้วนะนึกออกป่ะ

แต้วเนี่ยจากนางเอกสาวลุคหวานจิ๊บ
ถูกนางเอกที่ถูกสาปแรงมากประหนึ่ง

ใช่ตอนนั้นนะครับแล้วก็ผอมลงด้วยก็โดน

ตอนที่พ่อนางไม่สบายอยู่พ่อนางชอบดูลูกเต้นติ๊กต๊อก
แบบว่าเหมือนพ่อนางเป็นเจอก้อนเนื้ออะไรอย่างนี้นึกออกป่ะ

นางก็พยายามจะทำอะไรก็ได้ให้พ่อหัวเราะอะไรอย่างนี้

ก็เลยแบบว่าใส่ชุดออกกำลังกายโดยโดนแซะหุ่น

แล้วก็นางเต้นติ๊กต๊อกก็โดนว่า

แม่เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเลิกคุยทั้งอำเภอนี่ไงเธอ
จากตอนแรกภาพพูดมาโอเคเป็นสาวกาตันยู
ขวัญใจชาวเน็ตสู่ดราม่าเฉาทั้งอำเภอ

ว่าจะเป็นเรื่องดราม่าคอนเสิร์ตกาตก

ดราม่าผิดสัญญากับก้าวเกริกพล
ราม่าค่าจ้างงานไม่เป็นธรรม
ราม่าเจ้าหนี้บุกทวงถึงบ้าน
เรียกว่ามงไม่ลงละงงมาก
ครับผม สามอันดับนะครับผม ต้องลง นะ
นี่คุณป๊อปนิธิก็

สำหรับคู่ของคุณเป้ยปานวาดกับคุณป๊อปนิธินะคะ
ถึงแม้จะไม่ค่อยแสดงออกทางความรักแบบออกสื่อเท่าไหร่
แต่พอได้สวีทก็หวานมากทีเดียวนะคะ
ล่าสุดนี่คุณป๊อปหอบช่อกุหลาบช่อโต
ปีที่ผ่านมาเป็นปีที่เราสองคนน่าจะเหนื่อยแล้วก็หนักกันมากในหลายเรื่อง
แต่ในเรื่องราวที่ไม่ดีก็จะมีโอกาสดีให้เรียนรู้เสมอ
อย่างน้อยก็ได้เรียนรู้ว่าเรารักกันมากแค่ไหน
ที่รักน่าจะรู้ว่าเขาอาจจะไม่ใช่คนโรแมนติก

แล้วก็ขอบคุณที่อยู่ข้างกันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ขอบคุณที่เป็นทั้งภรรยาและแม่ที่ดีที่สุดของลูก
วันเกิดปีนี้ขอให้มีความสุขมาก
สัญญาว่าจะพยายามทำให้มีความสุขมากที่สุด
เท่าที่จะได้สุขภาพแข็งแรงรักนะครับ

มาถึงเรื่องราวของป้าแตนกันบ้างดีกว่าฮะ
ป้าแตนเคลียร์หลังคลิปนี้ของลุงพลเนี่ยโดนดราม่าครับ

กลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาทันทีครับคุณผู้ชมครับ
เมื่อเพจอย่าหาธรรมนะฮะ วี สาม นะครับ

ใส่ชุดไทยสง่าครับแต่ก็ไม่วายถูก
ต่อว่าเมื่อลุงพลนะฮะได้ทำท่านะครับเหมือนเดิมครับ
แล้วก็มีการเดินบิดก้นทำให้ถูกวิภาควิจารณ์
กำลังล้อเลียนนักปั้นคนดังที่มีข่าวผิดใจกันอยู่หรือเปล่า
ล่าสุดป้าแตนก็ได้ไลฟ์สดเคลียร์

นะฮะดูครับซ้ายขวาของลุงพลนะฮะ
ล่าสุดป้าแตนก็ได้ไลฟ์สดเคลียร์พร้อมยืนยันว่า
กับกิริยาที่ลุงพลแสดงออกมานั้นเนี่ย
ไม่ได้ตั้งใจล้อเลียนใครนะครับนี่ดูฮะ
โอ้โหจัดเต็มชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย

มีนั่งช้างด้วย นั่งทำอะไรกันอะ
นี่ถ่ายถ่ายน่าจะเป็นเอ็มวง เอ็ม วี หรือเปล่าเนี่ยพี่ชาวว่า

ไปขึ้นช้างอะเห็นนะคะขึ้นช้าง
อืม อะไป ฟังเสียงนิดนึงไหมอะ โอ้โห

ข่าวประจำปีแห่งปีเนี่ยตอนนี้เรายังไม่รู้เลยใครฆ่าชมพู่

ใครฆ่าชมพู่เนี่ยลุงพลป้าแตนขึ้นช้างใหญ่เลยเธอ
อืมเฉยเลยใช่ไหม ครับผมชุดใหญ่ใส่ชนะ

นะครับแต่ล่าสุดเห็นบอกว่าตำรวจมีความเคลื่อนไหวแล้วนะมด
ถูกต้องอย่างนั้นนะครับเราเบรกกันก่อนไหมฮะ

ชื่นชมน่ารักน่าเอ็นดูขึ้นทุกวันจริงนะคะสำหรับคู่แฝดสายฟ้ากับพายุนี่
ฉลาดฉลาดนะเธอ เขาก็ไปเจอกันที่รายการถ่ายสามแซ่บเนาะลูกก็ไปกันอย่างนี้
เขาก็เรียกรอยยิ้มตลอด ไม่กลัวกล้องนะเด็กๆพวกนี้เนาะ
กลัวชินแล้ว เล่น เล่น ชิน ชินกับ
ยูช่วยหน่อยยูช่วยหน่อย อะโอเค
เขาแปะให้ดูก่อนทำอย่างนี้เห็นไหม

พี่ยู

คือพี่ปีใหม่เขาก็น่ารักของเขาเห็นไหม เอาพลาสเตอร์มา ครับผม

ปีที่แบบว่า ดาราอย่างพวกเราอาจจะไม่ได้ดังเท่าพวกเขาต้องเป็นดังอย่างพวกเขา

เพราะว่าแต่ละฉากเนี่ยทำเอาแฟนในจิกหมอนเลยนะฮะ

นะฮะจากกลลักรุ่นพี่เนี่ย
ออนแอร์ไปไม่กี่ตอนก็กลายเป็นกระแสโด่งดังบนโลกโซเชียล

อีกคนนึงนี่ของผลงานของคุณยงกันใช่ไหม

สุดท้ายของปีนี้ที่โด่งดัง เอาแล้วมดมด

ไม่ต้องหรอก เดี๋ยวลองหาละครที่ทำ หนุ่มคู่จิ้นเหรอ
เป็นซีรีส์ช่วงใหม่ปีหน้าเขาจะมีเวลาสำคัญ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

ไปดีกว่า เยี่ยมเอาละครับแน่นอนติดตามสถานการณ์โควิด
ติดตามข่าวสารบ้านเมืองไล่เรียงทุกเหตุการณ์กับไทยรัฐนิวโชว์

พรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันสดๆกันนะฮะสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ